คุณผู้ชมมาต่อกันที่นักแสดงสาวร่างเล็กอย่างแน็ตนัชชานะคะหลายคนออกอาการเป็นห่วง
หลังจากที่สาวแน็ตเนี่ยเธอโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ
บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยมีอาการนอนไม่หลับ
เป็นมาต่อเนื่องเกือบปีแล้วต้องกินยานอนหลับรวมถึงยาคลายเครียดอยู่เรื่อย

รู้สึกเป็นกังวลกับอาการนี้อยู่เหมือนกันค่ะ
คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราทำงาน

ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเครียดเรื่องอะไร

ก็คือจะปวดหัวเหมือนหัวจะระเบิดนะคะ
คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะว่าความเครียดอะค่ะแบบ
คุณหมอเพราะว่าอย่างนี้ต้องใช้ยานอนหลับ
เราก็รู้สึกว่าการกินยามันน่าจะเป็นวิธีสุดท้ายเนอะ
วิธีเริ่มแรกเราก็น่าจะแบบไปออกกำลังกาย
ไปหาอะไรทำก็กังวลเหมือนกัน
ก็พยายามแบบวันไหนที่หลับเองได้ก็พยายามหลับเอง
พยายามแบบวันนี้ไม่กินเนอะ
เออก็มีการบอกตัวเองนะว่าวันนี้ไม่กิ
พยายามผ่อนคลายพยายามนอนด้วยตัวเอง
จริงแล้วหลายคนนะคะเผชิญกับอาการนอนไม่หลับ

คือถ้ารู้ว่ามันเครียดตอนไหนอะไรยังไงมันพอแก้ได้
แต่ถ้าไม่รู้ว่าสาเหตุการเครียดคืออะไร
อันนี้แก้ยากเพราะฉะนั้นอย่าลืมสำรวจความรู้สึกความคิดของตัวเองกันด้วยนะ